วันนี้นะครับพูดได้ว่าเป็นการคืนกำไรนะครับ
สู่ลูกค้าทุกๆคนนะครับผมก็เอ่อเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
มีถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ ถ้าใคร เอ่อขาช้อปปิ้งนะฮะ
ก็ไปได้ครับผมไปช้อปปิ้งกันได้ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างเห็นแฟนๆเยอะมารอ
สนุกสนานครับผมก็อย่างที่บอกไปก็คือเป็นการคืนกำไรนะครับ

แฟนคลับเรียกร้องให้พลอยโปรยไปหาอย่างเลยเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ครับไม่ถึงด้วย ลมแรงลมแรง
ดีมากครับดีมากครับก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจ

ละมุนขึ้นแท่นสามีแห่งชาติอีกรอบ

ยินภาษาเหนือนะครับก็ก็ถือว่าละครพี่ออฟเขาก็ดึงจุดเด่นตรงนี้มาได้ดีพอสมควรดีมากเลยล่ะนะครับ ก็ทำให้

กับทางภาคเหนือแฟนๆทางภาคเหนือว่ายังไงบ้างอะ ก็

ก็แบบแอบส่งส่งข้อความมาหาครับผม
บอกว่าเฮ้ยพูดเหนือดีมากเลย

ก็จริงๆก็ตามที่ท่านบอกนะครับว่า
ว่าเป็นการปลุกจิตสำนึกให้คนรักชาตินะครับผม
ก็ก็นั่นแหละตามนั้นตามที่ท่านพูดเลย
ได้ฟังคำที่ท่านพูดไหมครับได้ฟัง ได้
ได้ดูคลิปที่แฟนคลับเอ่อแท็กมาครับผม
ก็ก็ขอบคุณมากครับที่ท่านก็ติดตามผลงานทางทางช่องของเราครับผม
ทำให้เราหายเหนื่อยไหมคะ

ใจมาก หายเหนื่อยไหมหายเหนื่อย หายเหนื่อยครับ
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ ก็ให้ละครทำหน้าที่ของของของมันต่อไปครับผม

เห็นเขาบอกว่าละครเรื่องนี้แบบ feedback ที่ต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านก็ดีด้วย

จริงก็ต้องขอบคุณครับ หลายๆส่วนหลายๆฝ่ายครับผม
ก็ ชมกันต่อเรื่อยๆนะ
ผมว่ามันมีอะไรมันมีอะไรมากกว่านั้นจนถึงตอนจบ

เพราะว่าเพราะว่า ดูความแปลกใหม่ดู
การพัฒนา ของสิ่งต่างๆรอบตัว

จริงๆก็อยากจะให้ทุกคนดูสดอะนะ แต่เราก็พูดไม่ได้
เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันก็ไปถึงขนาดไหนแล้ว
เราก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าก็ขอบคุณที่ที่คอยติดตาม
แล้วก็สนับสนุนผลงานของผมเองแล้วก็ของทางผู้ผลิตนะครับ
อืม อะมาล่าสุดเรื่องที่น้องนั่งบนรถจน เกิดเป็นด ราม่า เออ เออนั่งบนรถอ๋อ เออ

ไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรเลยครับ จริงๆผมชอบชอบ ชอบถ่ายรูป

ตามนั้นครับ ก็ก็หมายความตามนั้นทุกอย่าง

นับได้ไม่ถึงห้าคนนะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะให้มันเป็น
การเล่นกับความเชื่อมันมันมัน มันมันมันไม่ค่อยได้มัน อ่า
ไม่ค่อยดีอะเนาะเราก็เราก็ ก็ทำอย่างนั้นไป อย่างตัวน้องเองซีเรียสไหมคะ ไม่เลยครับไม่เลยไม่มีใครซีเรียสอะไรทั้งนั้น
คุยไหมคุย คุย
ก็เข้าใจครับ คำตอบของเราแบบเคารพอะไรอย่างเงี้ยดูเคารพน้องเขาหรือว่ายังไง โอ้ ก็ มันก็ตามนั้นเป็นไปตามนั้น
ความรู้สึก ตามนั้นตามนั้นฮะ ทั้งรักและเคารพใช่ไหมคะ
ก็เลยเออใช่ก็ก็นั่นแหละก็อย่างที่ผมพูดไปครับ

พอเขาบอกว่าเคารพมันเหมือนแบบว่าไปเทียบกับคุณแม่อย่างเงี้ยแบบเคารพเท่าคุณแม่เลยไหมหรืออะไร ขนาดนั้น ถ้าใช้คำ ว่าเคารพมันต้องแยกแยะให้ได้ครับผมว่าอะไรมันสำคัญนะครับ
ไม่มีอะไรนะโอเคนะ มียังมีอะไรไหม ได้ยัง เห็นพอมีทริปเนี้ยพอเป็นรูปแบบสวีทอะไรเหมือนพี่มัดหมี่เขาก็อยากจะทาบทาม ให้มากับ คิมเล่น เอ็ม วี ด้วยกัน อ๋อ
เขาก็ติดต่อมาจริง ๆ ครับผมก็อยู่ที่เรื่องคิวเรื่องอะไรต่างๆนานาเพราะว่าเอ่อเขาก็
เขาก็ถามถึงว่าจะถ่ายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ ก็รอรอติดตามแล้วกัน
สนใจ แสดงว่าโอกาสเป็นไปได้ มีโอกาสมีโอกาสถ้าถ้าถ้าอะไรมันลงตัวครับ
จะหวานขนาดไหนเนี่ย รอ
ชมภาพสวยๆดีกว่า อ่า แสดง ว่าแล้ว

ยังรับแล้วเหรอหมายถึงก็ก็ดูคิวกันอยู่ครับ
ปาร์ตี้สละโสด
ของ มากกี เห็นภาพหรือยัง อ้าย ของ มากกี้นิด้นึงอะเห็นภาพยังครับผม ก็ไปเห็น ภาพ
น้องคง หกล้มมั้ง
ครับผมไม่มีอะไรก็ปล่อยเข้าไปครับ
ตามนั้นก็ดีแล้วที่ดีแล้วที่มีภาพดีๆออกมา
หลายคนก็มองว่าเอ้ยทุกอย่างมันจะกลับมาดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย

จริงๆก็มันก็ไม่ไม่ไม่ไม่มีอะไรอยู่แล้วไงไม่มีอะไรแล้ว

ตามรูปก็ตามนั้นรูปมันออกมาตามนั้นก็เป็นแบบนั้นก็ปล่อยมันไป
หลายคนก็เชียร์ให้แก๊งว่าเออจะมีโอกาสไหม กลับเข้ามาอะไรอย่างนี้เออ
โอ้ยผมบอกไปหลายครั้งแล้วครับว่าตามชื่อครับ
อะไร

แต่ว่าบางส่วนเราก็ยังเราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่
บางส่วนนะฮะ ครับ ขอบคุณครับ โอเค อินเสิร์ตแป๊บลูก